โดยเฉพาะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ตามต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ส่วนมากอยู่บ้านกันลำพังคนแก่คนเท่า
ลูกหลานไปทำงานไงคะก็ทิ้งคนแก่อยู่บ้าน
แล้วทีนี้มันมีพวกมิจฉาชีพไงมาหลากหลายรูปแบบนะครับ
ที่ชัยภูมิมีแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีคนร้ายเนี่ยมาคนเดียวตีเนียนเป็นเซลล์ขายของมาตีสนิทกับคนแก่คนเท่า
จับเนื้อจับตัวเพราะว่ามาขายพวกเครื่องดื่มชูกำลังดื่มแล้วจะกำลังดี
เมื่อยตรงไหนปวดตรงไหนไหมอะไรอย่างนี้
ช่วงจับไปจับมาเนี่ยฉกเงินในกระเป๋าของเขาไป
อย่างคุณยายท่านนี้เจอไปห้าพันกว่าบาทนะครับ
พอทราบเรื่องผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ก็ลงพื้นที่เลยนะฮะไปที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านแก้งเคราะห์
หมู่สี่ตำบลแก้งเคราะห์อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมินะครับ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับผู้เสียหายก็คือ
นางจันพลเดชอายุแปดสิบแปดปีนะฮะ
ตอนไปถึงก็คุณยายก็นั่งอยู่บนแคร่นี่แหละอยู่ในบ้านลำพังเลยนะครับ
แคร่ตรงนี้เป็นจุดเดียวกับที่ถูกคนร้ายเป็นผู้ชาย
ซึ่งยายบอกไม่รู้ชื่อแต่อายุประมาณสี่สิบห้าสิบปี
มาอ้างว่าเขาเป็นเซลล์ขายเครื่องดื่มสาหร่ายแดงเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
พฤติกรรมของคนร้ายคนนี้คือจะระเวนขี่จักรยานยนต์ไปตามหมู่บ้าน
หมู่บ้านไหนบ้านไหนที่เห็นว่ามีคนแก่อยู่คนเดียว
ก็จะทำทีเข้ามาตีสนิท มานวดมาคลำตามลำตัว
ยายเจ็บตรงไหนตาปวดตรงไหนไหม
ช่วงนวดไปบีบไปอะไรไปเนี่ยคนแก่อาจจะเพลิน
จังหวะนี้ก็หลอกพูดหลอกคุยอะไรไปด้วย
ก่อนจะใช้จังหวะแอบขโมยกระเป๋าเงินไปนะฮะ
อย่างคุณยายจันเนี่ยโดนไปเนี่ยกระเป๋าเงินที่หายไปแล้วเอาไปเนี่ยนะ
มีเงินอยู่ห้าพันห้าร้อยบาทคุณยายจันทร์เล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงสายเมื่อวานนี้ครับ
ประมาณสิบโมง กำลังนั่งคุยกับน้องสาวตามปกติก็เหมือนกับทุกวันนะฮะ
โดยส่วนมากในหมู่บ้านก็จะเหลือแต่คนแก่คนเท่าไว้คอยเฝ้าบ้านลูกหลานก็ไปทำงานกันหมดนะฮะคนหนุ่มคนสาว
ตัวเองกับน้องสาวคุณยายนะฮะก็อายุเยอะแล้วล่ะนะก็นั่งคุยกันอยู่
แล้วก็มีชายแปลกหน้ามาคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมแขนยาวสีดำแต่งตัวดูดี
หมวกกันน็อกขี่จักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้านแล้วก็เดินเข้ามาทักทายคือทักแบบเหมือนคนรู้จักกันเลยอะ
คุณยายก็งงเนอะ ทักแบบตีเนียนเลยมาถึงแล้วก็ บีบนวดจับแขนจับขาถามยายทั้งสองคนว่าเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนกันบ้างไหม
ตัวเองก็ถามว่าเอ๊ะนี่เป็นใครมาจากไหนเนี่ยมาทำอะไร คนร้ายก็บอกว่าอ๋อผมเป็นเซลล์ขายเครื่องดื่มสาหร่ายแดงครับสำหรับบำรุงสุขภาพชูกำลัง
คนร้ายก็ถามคุณยายจันทร์ ถามกลับว่ายายมีเงินเท่าไหร่ล่ะ ซึ่งคุณยายบอกว่าก็ตอบไปแล้วนะว่ามีไม่เยอะ
ไว้อยู่มันมีบนปวดดอกมันมีบนปวดดอกมือ สองมือจีละ
คือไว้ มาคนเดียว ตอบอีดว่าเอาบักดินมันขี่รถแห้งกระดอกเดียสิ
บ่เห็นหงเนาะ เมื่อกันโกเบิ่งสิเอา มันลงรถมันว่าแม่นบอกนั่นตัว
ว่ามันเป็นบอกบุญตัวนั่นเนาะมันก็เอาไปเบิดล่ะมันก็จกเอาทั้งนั่นล่ะทั้งถุงทั้งห่อเจ้าห่อมันล่ะ
กระเป๋าน่ะมันเอาไป โหสงสารคุณยายมากนะ
คุณยายบอกเอาไปหมดเลยคือพอเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
คุณยายบอกคุณยายมองไม่เห็นสายตาไม่ค่อยดีแล้วไง
ไม่รู้ว่าเป็นหลานเป็นลูกเป็นหลานหรือเปล่าเข้ามาใกล้เอาไม่ใช่
แล้วอะขนาดบอกไม่มีคนปวดอะไรไม่มีอะไร
มันก็ยังบีบยังนวดยังอยู่อยู่แถวนั้นอะ
คือรู้หน้าไม่รู้ใจจริงนะแต่งตัวดีมาเนี่ยโอ้โหไว้ใจไม่ได้นะ
คุณยายบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะพยายามชวนคุยมีใครอยู่บ้านอีกไหม
อยากรู้ว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า
คุณยายเอาเงินเก็บไว้ไหนครับเนี่ยแล้วยายคุณยายก็ซื่อไง

ก็บอกเขาคนร้ายก็บีบนวดบีบนวดไปเรื่อย
อยู่อยู่คนร้ายก็เดินไปเลยเดินไปไม่ลาด้วยนะ
ที่บีบนวดอยู่อะเหรอ ใช่บีบนวดคุณยายปวดตรงไหน
อยู่ดีเดินไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหายไปเลย
คุณยายก็ตกใจอ้าว จะเลิกเลิกกันดื้อเลยเหรอ
จะไปก็ไปไม่ร่ำลาอะไร
สุดท้ายมารู้ตัวอีกทีถุงเงินที่เก็บเอาไว้ในเสื้อเนี่ย
หายไปเลย ห้าพันห้าร้อย บาทคุณยายบอกว่า

เงินก้อนนี้เป็นเงินที่ได้มาจากเบี้ยยังชีพ
คุณยายเขาเก็บเอาไว้จนได้ ห้าพันห้าร้อย บาทเนี่ย
คือเป็นเงินสะสมทั้งหมดนะ
เก็บเอาไว้ซื้อหยูกยาเพื่อรักษาตัวเอง

บาทนี้ของคุณยายอะค่ะ
มันไปซะเด้อวางสิดอกบ่ห่วงหรอกว่าซั่นน่ะ เบิดคอเบิดกรรมเบิดเวรซะไอ้พญาติโนฆ่าไปซะก็วางสิล่ะ ความว่าก็ได้ แล้วไปแจ้งตำรวจหรือยัง แจ้งความหรือยัง แจ้งยัง ฮะ แจ้งแล้วแจ้งแล้ว แจ้งความแล้วแจ้งแล้ว ไปแจ้งแล้ว

แล้วมันก็จื้อคนบ่ได้ดอก อืม มองไม่ค่อยเห็นแล้วไงฮะแล้วก็จำไม่ได้ว่าหน้าตาคนร้ายมันเป็นยังไง

เดือนละหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ย กว่าจะได้ห้าพันกว่าบาทเนี่ย
เพราะฉะนั้นคุณปู่คุณย่าคุณตายาย
จำไว้นะว่าถ้าใครมาบ้านแล้วถามว่าอยู่กันกี่คนเนี่ย
บอกไว้ก่อนอยู่หลายหลายคน ไม่งั้นมันจัดการเนี่ย

ส่วนเพื่อนบ้านของคุณยายนะคะอยู่บ้านตรงกันข้ามกันนะคะ
ก็บอกกับนักข่าวของเรานะบอกว่า
คือนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ในพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ย

ดังนั้นก็เลยเชื่อว่าคนร้ายไม่ใช่คนในพื้นที่แน่

เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบเดียวกันค่ะ
แต่ไม่ใช่ที่นี่ที่หมู่บ้านใกล้

มีคนร้ายมีพฤติกรรมแบบนี้ครั้งนั้นได้เงินไปเป็นหมื่นเลยนะคะ
เกิดมาเป็นห้าสิบปีเราบ่เคยเจอหัวก็เจอปีนี้เนาะ บ้านเฮาบ่มีเลยล่ะ คนสิเป็นจังเสีย คน ติดยา ติดมา ติดกาวก็บ่ มี บ้าน เฮาเนี่ยตำรวจไปนั่งสอบนี่ ไปนั่ง สอบนี่ เฒ่าอยู่หันนี่เฒ่าเราก็ตอบบ่ได้
เด็กน้อยวัยรุ่นจังสี่เขาก็ขี่แต่มอเตอร์ไซค์
เขาก็มีพ่อมีแม่ปกครองดูแลอยู่บ่มีผู้เป็นหยัง
ถือว่าเป็นครั้งแรกในศตวรรษรอบห้าสิบปีที่ผ่านมา

ปีไม่เคยมีไม่เคยเจอ

ตอนนี้หลักฐานที่ตำรวจสพแก้งเคราะห์ได้มา
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านเนี่ยฮะ

แล้วก็ได้ไปสอบถามคนในหมู่บ้านเพิ่มเติมแล้ว
กำลังให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนร้าย
ตามภาพในกล้องวงจรปิดอยู่

แล้วก็เหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้น
ในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่ตะบนแก้งเคราะห์
ที่มาหลอกคนเท่าคนแก่
แล้วก็ฉวยจังหวะขโมยเงินเข้าไป